เช้านี้มีทั้งวิ่งและเดินแล้วฮะวิ่งไล่ลุงที่สวนรถไฟ
เดินเชียร์ลุงที่สวนลุมพินี
ไปดูกิจกรรมต่างเหล่านี้กันหน่อยนะฮะ
กิจกรรมวิ่งไล่ลุงมีมวลชนมารอเข้าไปที่สวนวชิระเบนจทัศน
หรือว่าสวนรถไฟตั้งแต่เวลาตีสี่ที่ผ่านมานะครับ
ทุกคนต้องผ่านจุดคัดกรองเพื่อตรวจอาวุธ
ก่อนเข้าไปรับเสื้อแล้วก็หมายเลขประจำการวิ่ง
เจ้าหน้าที่ตรวจเพราะว่ามีประชาชนบางคน
เอาป้ายข้อความที่จะไว้แขวนคอ
เขียนว่าพลเอกประยุทธ์ออกไปหรือว่าลุงออกไป
เจ้าหน้าที่บอกว่าเก็บไว้ก่อนได้ไหม
เก็บไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวไปใส่เสื้อไปรับเสื้อ

วิ่งกันเยอะเลยนะฮะวิ่งในเวลาเจ็ดโมง
เช้าการรักษาความปลอดภัยเป็นไปอย่างเข้มงวด
มีการสนที่กำลังเจ้าหน้าที่กว่า ห้าร้อย คน

มีทั้งคนที่เตรียมตัวมาวิ่งอย่างจริงจัง

รวมถึงบุคคลทางการเมืองหลายคนนะ

แน่นอนคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ไปแล้วอยู่แล้วก็ถูกจับจ้องเลยแล้วก็สื่อไปสัมภาษณ์
คุณธนทรบอกตื่นเต้นกับกิจกรรมครั้งนี้
เพราะเห็นประชาชนมาร่วมกิจกรรมกันล้นหลามเลย
ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีคนตื่นตัวและเข้าใจสถานการณ์ทางการเมืองในปัจจุบัน
ว่าเป็นอย่างไรยืนยันว่าการวิ่งไล่ลุงที่เกิดขึ้น
ไม่ใช่จุดเริ่มต้นของม็อบการเมืองแต่อย่างใด
แต่เชื่อว่าในปี หกสาม นี้ก็จะเห็นการชุมนุมของประชาชน
มากขึ้นเรื่อยอย่างต่อเนื่องด้วยนะฮะ
นี่คุณสิริวัณรักษัตริย์ไปรอรายงานสถานการณ์อยู่
เห็นมีทวิตข้อความนะคะบอกว่ามียอดคนมาวิ่งเนี่ย หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบ คน
แล้วก็นัดวิ่งครั้งต่อไป สอง กุมภาพันธ์ที่เชียงใหม่นะคะ นะครับ
ไปเดินบ้าง จากวิ่งก็ไปเดินกันหน่อย
เดินเชียร์ลุงที่สวนลุมพินีนะฮะ
ประชาชนเขาก็มาเข้าร่วมกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเหมือนกัน
เสื้อก็สีขาวเหมือนกันแต่ว่าข้อความที่เขียน

มีการต่อแถวเพื่อรับหมวกและเสื้อกันตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ

รวมถึงอดีตนักเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มกปศ.
เช่นร้อยเอกทรงกฎชื่นชูผลหรือว่าผู้กองปูเข็ม

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
นี่คนนี้โอ้แน่นอนอยู่แล้ว
แล้วก็อีกคนนึงคุณอุหาริไทยนักร้องนักแสดง
ที่มาสายเชียร์ลุงเขาก็มาอยู่แล้วนะครับ
รวมถึงคนอื่นที่เราอาจจะไม่ได้เอ่ยถึงด้วยนะครับ
บรรยากาศมันคึกคักมีลุงมาด้วยเหรอนี่
มีกองยงกองยาวมีแบบลำกันอย่างนี้เลยนะคะ

หุ่นลุงตู่นะฮะกองยงกองยาวแจกกระดาษให้กับประชาชน
ข้อความส่งถึงลุงให้กำลังใจลุง

ส่งให้ถึงมือของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
การเดินเชียร์ลุงนะฮะก็เริ่มปล่อยตัวตั้งแต่เวลาเก้านาฬิกานะครับ

วันนี้ทุกคนเตรียมพร้อมมาให้กำลังใจลุงตู่ลุงป้อม

และบรรยากาศในภาพรวมก็เห็นมวลชนทยอยเดินทางมาจำนวนมาก
ถือว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองโดยสงบเงี่ยม
เพราะว่าเขาเดินไงแต่อีกฝั่งเขาวิ่ง

นี่คุณถิตาภาก็ไปรายงานสถานการณ์อยู่
เห็นทวิตข้อความนะคะบอกว่าคนที่มางานเดินเชียร์ลุงเนี่ย

เป็นบรรยากาศทั้งวิ่งทั้งเดินนะคะ